ไปดูเมนูที่ทำจากพริกกันนิดนึงละกันนะที่จังหวัดอ่างทอง
นี่คือเมนูหมูทอดกระเทียมพริกสดจ้า
มาคุณผู้ชมตลอดกินมาแล้วจ้า
นี่แค่เห็นภาพก็ได้กลิ่นหอมฟุ้งโชยมาแล้ว
ท้องนี่ร้องจ๊อก

จ๊อกอย่างนี้เลยคุณนะคะ
มาตลาดเกษตรสุวพันธ์ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เช้านี้พาคุณผู้ชมมาร้านขายหมูทอดกระเทียมพริกสด
เจ้าเด็ดคิวแน่นนะคะ
ลูกค้าบอกกันปากต่อปากว่าหมูร้านนี้กรอบนอก

กระเทียมเจียวนี่หอมกลุ่นเลย

เพิ่มทีเด็ดให้กับรสชาติอีกด้วย
ทำเป็นเล่นไปเขาไม่ได้ทอดแต่หมูนะ

นั่นไงตอนแรกเห็นพริกโรยมาผมนึกว่าโรยทีหลัง
นี่เป็นพริกทอดนะแล้วมีสมุนไพรด้วยคุณเห็นไหม
คุณเบนจามินไหลพึ่งทองเจ้าของร้านบอกว่า
หมูทอดที่ร้านเขาจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
คือชิ้นจะไม่ใหญ่เกินไปคุณเห็นไหม
แล้วเป็นสูตรลับเลยนะเป็นสูตรหมักลับเฉพาะของคุณแม่ของเขา
เขาบอกว่าคุณแม่เคยทำให้รับประทานเป็นประจำ
ซึ่งเขาก็เลยคิดว่าเป็นไอเดียดีที่จะมาทำขาย
และทอดขายวันละห้ากิโลกรัมเท่านั้นนะจ๊ะ
เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทอดทิ้งไว้นะน้องใบตอ
ใช่เขาทอดใหม่เอาคุณดูสิเนี่ยเห็นไหมคะ
เพราะว่าเขาขายวันละห้ากิโลกรัมเท่านั้น
ลูกค้าจะต้องสั่งว่าคุณจะเอากี่ขีด
แล้วเขาจะชั่งเมื่อกี้เห็นใช่ไหม

อย่างเช่นคุณสั่งสามขีดเขาเอาหมูสามขีดไปชั่ง
ไม่ได้รวมแป้งรวมอะไรนะหมูล้วนนะครับ
แล้วค่อยไปคลุกด้วยแป้งที่สูตรลับของเขา

ตามด้วยกระเทียมเจียวสองช้อนพริกขี้หนูอีกช้อน
ทอดจนแบบหอมฟุ้งเลย
แล้วตักขายในราคาหนึ่งร้อยบาท

ดีนะคุณเนาะอยากได้ข้าวเหนียวไหมคะ
ไปดีกว่าค่ะใครผ่านไปผ่านมาแถวอ่างทอง
เชิญเข้ามาอุดหนุนได้ทุกวันเลย

โมงเย็นเป็นต้นไป

เอาเลย คุณไม่ซื้อสักกิโลนึงอะ
ขีดกับกิโลหนึ่งมันเท่ากันไหมคะ?
ขีดมันก็เท่ากับหนึ่งกิโลนะน้องใบตอง
ก็เห็นบอกสิบขีดก็เลยอยากได้โลหนึ่ง
อย่าทำให้คุณผู้ชมเขาไขวเขว

สั่งสิบขีดคุณก็สั่งกิโล นึงดิ แต่ดูแล้วน่าอร่อย

มันน่าจะมีกลิ่นหอมของพริกแล้วก็กระเทียม
พร้อมกับเครื่องดื่ม
เหลืองเหลืองเหลืองเย็น

แต่คุณดูอันนี้เขาจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรสมุนไพร

เคี้ยวใบมะกรูดนะแหมติดฟันดีจังเลย

เออเอาสนุกสนานอิ่มอร่อยกันไปนะ